คุณผู้ชมครับเราติดตามความคืบหน้า
ในการจัดสร้างประติมากรรมประดับพระเมรุมาตร
หลวงรัชกาลที่เก้าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละห้าสิบแล้ว

อาทิสัตว์มงคลอย่างม้าและโค
ก็ได้มีการเริ่มทดลองลงสี

แล้วก็กลมกลืนกับพระเมรุมาตรมากที่สุดนะครับ
โดยนายประสบสุขรัฐใหม่หัวหน้ากลุ่มปฏิมากรรม
สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเปิดเผยครับว่า
ขณะนี้ชิ้นงานที่ปั้นเสร็จแล้วก็หล่อไฟเบอร์กลาสแล้ว
ประกอบด้วยพระพรมหนึ่งองค์แล้วก็สัตว์มงคลสี่ตัว
ได้แก่ม้าสองตัวและโคสองตัว

แก่งานปั้นเทวดานั่ง ห้าสิบหก ห้าสิบหก องค์ ห้าสิบหก องค์นะครับ เทวดายืน สิบสอง องค์
อกจากนี้ยังได้เริ่มดำเนินการจัดสร้างประติมากรรม
เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ที่สื่อความหมายถึงเทวดา
ที่รักษาทุกสุขของมนุษย์โลกไว้ทั้งสี่ทิศครับ
และก็ยังเป็นครั้งแรกที่มีการปั้นประติมากรรมเท้าจตุโลกบาลประดับพระเมรุมาตร
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพที่ผ่านๆมานะครับ
ทางด้านของพลเอกธนศักดิ์ประติมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรีวันก่อน

ก็ระบุว่ารู้สึกพอใจที่งานพระเมรุมาตรมีความคืบหน้าไปมาก
โดยเฉพาะเรื่องของงานประติมากรรมม้าและโค
ที่ได้มีการเริ่มทดลองลงสีก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเลือก
จากคณะกรรมการว่าสีไหนจะเหมาะสมและเข้ากับภาพใหญ่ของพระเมรุมาตรมากที่สุดครับ
ตอนนี้เรามาทดลองสีนะครับ
สีเนี่ย ก็จะทดลองว่าเราจะใช้สีอะไรที่เหมาะสมในที่ตัวม้าหรือพระโคนะครับ
ก็จะทำเป็นสามแบบก็จะมีทั้งลองสี สีที่เป็นอะคริลิก
และไปลองสีที่เป็นสีน้ำมันที่พ่นนะครับ แล้ว
แล้วในสีอะคริลิกก็จะลองทำเป็นสอง สองแบบ
ทั้งหมดเนี่ยเสร็จแล้วก็จะมีคณะกรรมการใหญ่ชุดหนึ่งก็คือในนี้แหละ
แต่เพียงแต่จะเลือกว่า องค์ไหนสีไหนเนี่ยที่จะเข้ากับภาพใหญ่ของพระเมรุมาตรทั้งหมดนะครับ
โดยรองนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าประติมากรรมประดับพระเมรุมาตร
ครั้งนี้ถือว่ามีความพิเศษอย่างมาก เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์
รูปแบบงานประติมากรรมจึงเปลี่ยนไป โดยเฉพาะขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาก และจำนวนชิ้นงานที่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ